แต่เรื่องของการทำพิธีรักษาคนเจ็บคนป่วยมันก็มีความเชื่อหลากหลายกันนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูพิธีกรรมนี้เขาเรียกว่าพิธีกรรมหมอลำทรงค่ะ
โอ้โหสนุกสนานคึกคักคลึกคลื้นแบบนี้ เออมีการร้องรำทำเพลง
ใช่ค่ะดูเผินไม่คิดว่านี่คือการรักษาคนเจ็บคนป่วยเนาะ
แต่นี่คือพิธีโบราณเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านชาวอีสานนะคะ
จัดขึ้นที่หมู่บ้านพระยืนตำบลพระยืนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น
นี่เป็นการรักษาคนเจ็บคนป่วยตามความเชื่อเขาบอกว่าอะไร
เวลาเจ็บป่วยเนี่ยอาจก็ต้องไปหาหมอแหละไปที่โรงพยาบาลแหละ
แต่ถ้าหากว่าอาการยังไม่ดีขึ้นหรือป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุค่ะ
รักษาหาหมอกินยายังไงก็ไม่หายก็ต้องทำพิธีกรรมตามความเชื่อนี่แหละค่ะ
ซึ่งจริงแล้วก่อนที่เขาจะประกอบพิธีหมอลำทรงเนี่ยนะ
คนที่เจ็บป่วยเนี่ยนะจะต้องไปขอได้สายสินกับหมอลำทรงมาผูกแขนก่อน
ถ้าผูกแขนแล้วอาการดีขึ้นเขาก็จะนัดวันมารำค่ะ
สำคัญก็คือวันนัดเนี่ยนะจะไม่นัดวันที่ตรงกับวันพระด้วย
เอาไว้เว้นวันพระไว้หน่อยแต่เมื่อได้วันที่ได้เลิกดีแล้วค่ะ
เขาก็จะมารวมตัวกันร้องรำทำเพลงร้องกันสดแบบนี้
ไม่มีบทร้องบทรำนะเป็นการด้นสดของชาวบ้านของหมอลำทรงเลย
ก็รำร่วมกันทั้งหมอลำทั้งผู้ป่วยสนุกสนานกันไป
แล้วเขาบอกงี้อาการดีขึ้นด้วยนะหลายคนดีขึ้น
อะเราก็มองกันไปหลากหลายแง่มุมเนาะ ในเรื่องของความรู้สึกทางใจ อืม
ก็อาจจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายหายเครียดได้ก็ทำให้อาการป่วยดีขึ้นเช่นกันเนาะ